สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับทั้งสองท่านนะครับ
ก็เรื่องราวของกีฬาวันนี้นำมาฝากกันก็คงจะเป็นการแก้ข่าวของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
เกี่ยวกับเรื่องที่มีข่าวว่าทางมิรวรรณรายวัชกุญสือทีมชาติคนใหม่เนี่ยอาจจะไม่เอานักเตะเมืองทองไป
จริงแล้วเนี่ยมันเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดคือเขาบอกว่าจะเอาไป
แต่ว่าเรื่องของการส่งลงเล่นเนี่ยถ้าเอาไปแล้วไม่ส่งลงเล่นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ
ก็คงจะต้องเอาลงเล่นในเกมที่จะอุ่นเครื่องกับทางอุสเบกิสถานนะครับ

พลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ
ก็พูดถึงเรื่องนี้ในวิธีการลงนามเซ็นสัญญากับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์

เพราะเมื่อวานก็มีการร่วมมือกันในการทำแผนพัฒนาฟุตบอลแห่งชาติระยะยาว
โดยนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ปฏิเสธข่าวที่ว่าอาจจะไม่เรียกนักเตะของเมืองทองยูเนเต็ดมาติดทีมชาติในเกมอุ่นเครื่องนอกบ้านกับอุซเบกิสถานวันที่ หก มิถุนายน
คือตอนแรกคิดว่าอาจจะให้พักอยู่ที่ไทย
แล้วก็พออุ่นเครื่องกับอุสเบย์เสร็จก็กลับมาสมทบกันที่ไทยซ้อม
คือนักเตะเมืองทองเนี่ยร่างกายกรอบมาก
ก็มองเห็นว่าอาการนักเตะค่อนข้างจะเหนื่อยล้าคือ
ฟอร์มการเล่นดีแต่ว่ามันเร่งไม่ขึ้น

มีชื่อเหมือนเดิมตั้งแต่เมืองทองใครโชว์ฟอร์มดีก็มีชื่อ

แต่เดินทางไปด้วยแน่เพราะว่ารายวัชเนี่ย

แต่ก็ยังอยากให้นักเตะได้เรียนรู้ระบบใหม่
เพราะว่าเขาเพื่อทำงานครั้งแรกเป็นทางการ

แล้วก็นักเตะใหม่ที่จะมีการเรียกเข้ามานะครับ
ส่วนเรื่องของการเดินทางก็กำลังพิจารณา

โค้ชลาเยวัชก็ได้ให้ความเห็นว่า
เนื่องจากแมทนี้เป็นแมท friendly match

ต้องการให้ทีมได้ไปอยู่ด้วยกัน

คือประกาศตัวนักเตะทีมเมืองทองติดทีมชาติครับ
แต่การไปลงทีมที่อุสเบย์อาจจะลง ยี่สิบ นาที สามสิบ นาที

เอาละครับก็เดี๋ยวตามลุ้นกันต่อไป

สามสิบสอง เกมอุ่นเครื่องระหว่างไทยกับอุสเบกิสถาน

นัดที่สามในชุดยูยี่สิบปีแชมป์เอเชีย
ไทยชุดดำเอาชนะบลูไนไปถึงสิบศูนย์นะ
ครึ่งแรกนำสี่ศูนย์จากสารวุฒิพลาพึกนะครับ

นาทีที่เจ็ดธนาโชธสอดแสวงนะครับ

แล้วก็สารวุฒิยิงลูกที่สองนาทีสิบแปด

จากปนักกิติพานุวงศ์
ลูกรวดนะครับนาทียี่สิบแปดและยี่สิบเก้า

แล้วก็มีมุมัติอุสมันบูซานาที
และสารวุฒิทำแฮทริกนาทีสามสิบหก
รวมถึงรณชัยจูวงศุกร์นาทีสามสิบ

วันนี้ครับไทยจะเจอกับอาฟกานิสถานนะครับ

ถ้าเกิดชนะได้ก็ตัดอาฟกานั้นหมดลุ้น

วัดกันระหว่างไทยกับอีรักษ์ว่าใครจะเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ